สายเมาฟังทางนี้นะคะใครที่ชอบดื่มเหล้าจนขาดสติย้ำนะคือดื่มปกติพอให้เลือดมันสูบฉีดก็โอเคเข้าใจได้ แต่ดื่มแบบหูไม่รู้เหนือรู้ใต้ดื่มจนเมาไม่รู้เรื่องจะเป็นแบบผู้ชายคนนี้ที่จังหวัดแพร่ไปดูกันค่ะ อ่า
ภาพอาจจะไกลหนึ่งแต่เราวงไว้ให้เนี่ยค่ะผู้ชายคนนี้นะคะเมาเหล้าเดินถอดเสื้ออยู่กลางถนนนะคะ
แล้ว ก้ม ลงกราบกราบอะไรคะรถพ่วงไหว้ ใคร
นี่อีกคันนึงอาจจะไกลนิดนึงเป็นรถเก๋งสีขาว
เบรกแทบไม่ทันเหมือนกันเพราะพี่แกก็
ยืนขวางจังก้าอยู่หน้ารถนั่นนะคะเห็นไหม
เห็นเงาคนลางที่ยืนอยู่หน้ารถแทบประชิดรถเลยไหมคะ
ยังนะคะพี่เขายังไม่ออกจากพื้นถนนนะคะ

เออ เดี๋ยวหลังจากรถเก๋งสีขาวมีรถเก๋งสีดำอีกคันนึงนี่
พี่เขายังคงยืนหยัดอยู่ที่เดิม
ซ้ายแล้วกันวิ่งไปหาเลย
จนเขาต้องเลี้ยวเบี่ยงออกอีกรอบนึงอะค่ะ
รถเก่งก็กลัวชนส่วนคนก็ไม่รู้ว่ากลัวอะไรบ้าง
วิ่งเข้าใส่อย่างเดียวเลยนะคะ
โอ้โหแล้วเขาบอกว่าตอนกราบเนี่ยเบนจางครับประดิษฐ์ด้วยนะคุณ
นี่ยังไม่เลิกยังเดินอยู่ยังเดินดาหน้าอยู่บนถนนแล้วกระบะค่ะ
กระบะก็งงว่าเอาไงดีอะสักพักหันหันหลังกลับจะเดินตามกระบะไปอีก
นี่ค่ะเขายังคงเดินอยู่บนถนนแบบไม่กลัวอะไรเลยนะคะ
คนรีบโทรแจ้งตำรวจเลยคุณตำรวจครับพาเขาไปทีครับผมกลัวเกิดอุบัติเหตุ
ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุคือสามแยกสนามบินไปทางพระธาตุช่อแฮจังหวัดแพร่นะคะ

หน้าตาเขาดูร่าเริงมีความสุขดีนะคะ
เขาชื่อว่านายสุริยงพุกประเสริฐค่ะ
คือเห็นบอกว่ามีการกระโดดขึ้นท้ายรถพ่วงด้วยจนตำรวจต้องไปลากตัวลงมาค่ะ
สุดท้ายก็คือเมาเหล้านะคะตำรวจก็ จับไปสภยังยิ้มอยู่เลย
แจ้งข้อกล่าวหาไปนะคะเมาสุราประพฤติตัววุ่นวายแล้วก็เดี๋ยวต้องรอญาติมาประกันตัวนะคะ
ยิ้มหวาน คืออันตรายน่ะเรา
และเบนจางครับประดิษฐ์ตรงรถพ่วง เป็นไงครับคุณตำรวจผมกราบสวยไหมครับ
อย่างนี้เหรอ ไม่รู้เขาคุยอะไรแต่เขายิ้ม ได้เหรอ เออก็งงๆนะ